เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาครับเจ้าดวงเดือนณเชียงใหม่หรือว่าเจ้ายายครับ
ถึงแก่กรรมอย่างสงบด้วยโรคชราในวัย เก้าสิบสาม ปีครับ ล่าสุดเนี่ยนะฮะ
ทางครอบครัวแล้วก็ชาวเชียงใหม่ก็เตรียมจัดพิธีอัญเชิญศพแบบล้านนาโบราณ
ยิ่งใหญ่สมเกียรติครับโดยเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาครับ
เวลา เจ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาทีของวันที่ สอง มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก
เจ้าดวงเดือนณเชียงใหม่หรือว่าเจ้ายายครับเป็นเจ้านายฝ่ายเหนือ
ถึงแก่กรรมอย่างสงบด้วยโรคชราที่บ้านพักเลขที่ สามสิบเก้า
ถนนจ่าบ้านครับในอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
ท่ามกลางความอาลัยของลูกหลานสิริรวมอายุไข เก้าสิบสาม ปี เจ็ด เดือนนะครับ
แล้ววันนี้บริเวณบ้านพักเนี่ยครับมีลูกหลานแล้วก็ผู้ที่เคารพรักนับถือเจ้ายายครับ
ก็เดินทางไปร่วมแสดงความอาลัยแล้วก็จัดการเรื่องต่างๆ
มีเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลเชียงใหม่รามเดินทางไปฉีดยารักษาสภาพร่างของเจ้ายาย
ก่อนที่พระสงฆ์จะมาทำพิธีทางศาสนานะครับแล้วก็จะดำเนินการเรื่องอื่น
ตามลำดับขั้นตอนต่อไป โดยมีเจ้าภาคินัยณเชียงใหม่
บุตรชายครับคอยดูแลแล้วก็ต้อนรับแขกเรือนะฮะ
สำหรับประวัติของเจ้าดวงเดือนณเชียงใหม่หรือเป็นที่รู้จักกันในนามเจ้ายาย
เป็นเจ้านายฝ่ายเหนือแล้วก็เป็นนักสังคมสงเคราะห์ชาวไทยครับ
เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม ปี
ตรงกับวันวิสาขบูชาเป็นวันเดือนเพ็ญพอดีครับ ค่ะ
เลยได้ชื่อว่าดวงเดือนนั่นเองครับ อืม
เจ้าดวงเดือนณเชียงใหม่หรือว่าเจ้ายายได้รับการประกาศสะดุดีเกียรติคุณ
จากคณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติให้เป็นผู้สูงอายุแห่งชาติประจำปี สองพันห้า
โดยที่เจ้าดวงเดือนณเชียงใหม่ได้รับการบันทึกชื่อให้เป็นบุคคลสำคัญ
ในสารานุกรมประวัติศาสตร์ไทยล้านนาครับ ถือว่าเป็นเกียรติประวัติและอนุสรณ์แห่งคุณงามความดี
ล่าสุดเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คณะกรรมการเอกลักษณ์ของชาติโดยนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรี
ประกาศเกียรติคุณยกย่องเจ้าดวงเดือนณเชียงใหม่ให้เป็นบุคคลค่าแห่งแผ่นดิน
ในด้านการส่งเสริมศาสนาและวัฒนธรรม
คือเวลาเห็นเจ้าดวงเดือนไปร่วมงานอะไรก็ตามจะแต่งตัวเหมือนล้านนาเนี่ยนะครับ
ต่อมาครับนางพวงเดือนยนตรรักษ์หรือว่าคุณน้ำตาลลูกสาวของเจ้าดวงเดือนณเชียงใหม่
เปิดเผยว่าทางทายาทของเจ้าดวงเดือนประกอบไปด้วย
นางพระคินีณเชียงใหม่ คุณน้ำอ้อย นายภาคินัยณเชียงใหม่ คุณน้ำพึ่ง
นางเดือนเพ็ญภวครานนท์คุณน้ำมิ้นและนายและนางพระวงเดือนคุณน้ำตาลเนี่ยนะครับ
กำลังหารือเกี่ยวกับรายละเอียดการจัดงานสำคัญกันอยู่
เบื้องต้นจะมีการจัดงานพิธีบำเพ็ญกุศลแบบล้านนาในเดือนกุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ครับ
ตอนนี้ก็เลยเก็บร่างไว้ก่อนคาดว่าจะมีพิธีประมาณเจ็ดวัน
และจะมีการประกอบพิธีเผาร่างของเจ้ายายดวงเดือน
ส่วนวันเวลาที่แน่ชัดเดี๋ยวรอสรุปรายละเอียดอีกครั้ง
พร้อมทั้งขอขอบคุณในความรักความห่วงใยและความเมตตาจากทุกท่าน
ซึ่งก็จะเห็นว่าจะมีการ์ดออกมาในเบื้องต้นนะฮะ
ซึ่งก็จะเป็นการ์ดพื้นหลังเป็นสีเขียวแล้วก็มีข้อความไว้คือการ์ดนี้นั่นเอง
คุณผู้ชมครับปกติแล้วในแถบล้านนาหรือว่าแถบอีสานเนี่ยเวลามีผู้เสียชีวิต
อายุของเขาก็จะปัดให้เป็นเลขกลมบวกขึ้นไปอีกหนึ่ง
ดังนั้นจากสิริอายุ เก้าสิบสาม ปี เจ็ด เดือนก็จะเห็นข้อความในการ์ดนี้ว่า
สิริอายุคือ เก้าสิบสี่ ปีนั่นเองนะครับ ค่ะ